คุณผู้ชมครับประเทศในสภาพยุโรปอย่างไอซ์แลนด์กับเยอรมนี
เขาจะบริจาควัคซีนไฟเซอร์ และก็แอสตราเซเนกาให้กับไทย
ต่อสู้กับโควิด สิบเก้า น่าจะมาภายในเดือนนี้นะฮะทั้งสองประเทศนี้
คนที่ออกมาเปิดเผยเรื่องนี้คือนายธนกรวันบุญคงชนะครับ
โศกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีท่านก็เปิดเผยบอกว่า
ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับมีมติเห็นชอบให้การรับสนับสนุนนะครับให้รับการสนับสนุน
วัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า จากไอซ์แลนด์และก็เยอรมนี
โดยไอซแลนด์มีความประสงค์จะบริจาควัคซีนไฟเซอร์
ป้องกันโรคโควิดสิบเก้าให้ไทยจำนวนหนึ่งแสนโดส
ขณะที่เยอรมนีนะครับจะบริจาควัคซีนแอสตราเซเนกา
จำนวน สามแสนสี่หมื่นหกพันหนึ่งร้อย โดสให้คนไทยด้วยเหมือนกัน
คาดว่าจะส่งมอบให้ไทยภายในเดือนตุลาคมนี้ครับ
มาดูยอดการฉีดวัคซีนเมื่อวานนี้นะครับ
หมอพร้อมหมอพร้อมรายงานไว้บอกว่า
ฉีดไปได้ทั้งหมดนะครับ หกแสนห้าหมื่นเก้าพันสองร้อยเจ็ดสิบ โดสนะครับ
แล้วก็เป็นเข็มแรก สองแสนสามหมื่นสามพันแปดร้อยเอ็ด โดส
เข็มที่สองนั้น สามแสนเก้าพันหกร้อยเก้า โดส
เข็มที่สาม สามหมื่นสี่พันแปดร้อยยี่สิบเก้า โดสนะครับ
แล้วก็เข็มที่สี่นั้นสามสิบเอ็ดโดสด้วยกัน

โดสแล้วเหลืออีกแปดสิบเจ็ดวันสู้ๆให้ได้มากที่สุดครับ ครับ